ร้องได้ให้ล้าน

ก็รับไปเลยนะครับ หกพัน บาท
แสดงว่าคุณเอร้องถูกทุกคำในเพลงนี้นะครับ
รักเธอทุกพศของคุณตู่มันทนานั่นเองนะครับ
ก็คุณตู่นี่ก็เป็นนักร้องที่ได้รับรางวัลชนะเลิศแห่งประเทศไทย
แล้วก็มีเพลงรักเธอทุกพศเป็นเพลงนำเพลงนี้ก็
สร้างชื่อเสียงให้กับเธอเป็นนักร้องดังทุกวันนี้

แล้วคุณเอมาร้องนี่ก็ละมุนละมัยละม่อม

แต่ว่ามองแว๊บคุณเอมีความไปเหมือนคุณยุ้ยญาติเยอะ

ลองเพลงเขานิดนึงได้ไหมพกเมียพกเมียเนี่ย
พกเมียมาด้วยเหรอจ๊ะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ย
พกเมียมาด้วยเหรอจ๊ะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ย
แหม่มาแค่นี้พกเมียมาด้วย
คุณยุ้ยเนี่ยผมเห็นมาตั้งแต่เธอเด็กเด็กอยู่เลยมาออกรายการนะฮะ
แล้วก็เห็นจนทั้งโตเป็นสาวเป็นผู้ใหญ่
ก็เห็นพัฒนาการของเธอก่อนที่เธอจะเข้าไปอยู่คลองตัน

สารภาพตามตรงเรามัว

จะคิดว่าจะเล่นกับสมศรีว่าเพลงอย่างนี้เขาพกเมียเนี่ย
ถ้าสมศรีนั่งข้างร้องพกเมียไม่ได้
ต้องร้องพกลุงมาด้วยเหรอกะว่าจะเล่นอันนี้
ไม่ทันพัฒนาการซะก่อน
เสียใจอย่างแรง
ใกล้เคียงขึ้นมาแล้วนะครับคุณเอนะครับโอกาส
ที่จะนำเงินไปช่วยเหลือจุนเจือครอบครัว
ตอนนี้ผ่านไปแล้วสองเพลง
เดินทางมาถึงเพลงที่สามกันแล้วครับ
เพลงที่สามนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
แล้วก็เลือกว่าจะเล่นต่อหรือจะหยุดหรือจะใช้ตัวช่วย
โอ้เจ๋งเจ๋ง
อะไรกันเนี่ย

อะไรเนี่ยท่าทางจะร้องไม่ได้นะนี่

พอได้ยินอินโทรเท่านั้นแหละโอ้มีความสุขขึ้นมาอีกเป็นกอง
ถามอย่างนี้เลยดีกว่าร้องเพลงนี้กี่ครั้งแล้วครับจำได้ไหม
ถ้าร้องเพลงมาก็นับเป็นแทบทุกวันเลยค่ะ

เป็นเพลงที่เราจะต้องใช้บนเวทีตลอดค่ะ อืม
แฟนเพลงชอบ แฟนเพลงชอบ
ร้องผิดท่อนซะอย่างนั้นแล้วเพลงนี้เท่าที่ผมฟัง
สลับกันสลับแล้วดนตรีก็รับอยู่ตลอดเวลา
เพลงนี้ต้องใช้สมาธิให้ดี
ถือว่าเป็นเพลงที่คุ้นชินแต่ว่าอย่าขาดสมาธิ

คุณผู้ชมทางบ้านก็คงจะพอนึกออกนะครับว่าเป็นเพลงอะไร
เอาละครับเพลงที่สามมูลค่า
หนึ่งหมื่นบาทคุณเอ จะเล่นหรือว่าจะหยุดครับ

ตัวช่วยจากอีซูซูดีแม็กซ์นะครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้
สินใจอย่างเร็วนะคะไม่ใช้
ถ้ามีคนนั่งอยู่ข้างให้เขาช่วยได้นะตอบคำถามกัน

เพลงที่สามมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สาม
เพลงมาครับ
หือ หล่อจัง

ลูกใครนั้นนิ่งเป็นบ้า
นี่แค่มองสบตา

อาหาใจหายวะ

บึกบึนหน้ายืนคล้องแขนขนาด
ดูท่าทางสุภาพ
โสดใช่ไหมอยากซา
งามซะดีไหมเรา
วงแขนกล้ามเป็นมัดมัด
อุ๊ยน่าจะกัดแทนเล่นเบาเบา
หน้ากระซิกเบียดกาย
กระแสะระวางมือแม่ไว้บนหัวเขา
อยากกระซิบเบาๆ
ว่าตอนนี้เหงาใจจังเลย

นี่แฟนของใครกันเอ่
ถ้าพองามสามเชย
โจทย์ไม่มีเปิดเผย

คุยด้วยทั้งคืน โอ๊ย แหม มันจริงๆ เพลงนี้ต้องบอกเลยฟังกี่ทีเป็น

ได้แล้วฟังแล้วแบบมันมันหล่อน่ากินจริงๆอะ มันเป็นเพลงที่จังหวะมันสนุกนะครับแล้วก็การร้องเนี่ยถ้าร้องในจังหวะที่

ยกจังหวะตกเนี่ยถ้าร้องดีๆแล้วมันสนุก นะฟังพี่เอร้องมันแบบน่ารักกลมกล่อม แบบ ใช แบบว่า เพลินน่ะ ถ้าเป็นผู้ชายได้ยินอย่างนี้นะอุ้ยพลีกายให้พี่เอเลย พลี จริงๆ นะ มันเหมือนแบบแหมรอจัง อะไรอย่างเงี้ยมี่ มีแบบ ว่า อ่า ครับโอ้ โห ขอบคุณค่ะอย่างที่บอกนะครับเพลงนี้มีเนื้อ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่บ่อย ค่ะ
หลายคำรอจังรอจริงหน้าอะไรเนี่ยมันก็จะเยอะทีเดียว
โอ้ใครนะนี่อะไรอย่างนี้
ก็ไม่รู้ว่าจะถูกต้องหมดหรือไม่ถูกต้องหมดไหมครับคุณเอ

คิดว่าเก้าสิบ เปอร์เซ็นต์ อืม นะ ทุกวันก็ร้องเพลงนี้อยู่
แต่ก็มันก็จะมีลูกเล่นอื้ออาหารอะไรอย่างนี้
ใช่ นี่แหละน่ากลัวตรงนี้ อาหาอะไรนี้ถ้าเกิดแล้วเราไปร้องอาหาไม่

ฮ่าฮ่า หล่อจัง อือฮือหล่อจริง

เอาละครับมาถึงช่วงเวลาที่

เพลงที่สามนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณเอร้องได้หรือร้องผิดครับ

มีท่อนสงสัย เหมือนฟังฟังมาอยู่แล้วแบบเฮ้ยแผ่นเป็นรอยอะ ว่า
ระหว่างร้องได้หรืออะไรไม่รู้แต่ตอนนี้ร้องไห้ไปที่เรียบร้อยแล้ว
คุณเอ ร้อง ร้องได้ให้ล้าน